น้องการ์ตูนเด็กหญิงวัยหกขวบถูกลักพาตัวขณะไปเที่ยวดูวงดนตรีลูกทุ่งกับครอบครัว
ใกล้กับซอยแบมริ่งย่านบางนาตำรวจชุดสืบสวนสนบางนาหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิด
เจ้าหน้าที่จึงระดมค้นหากระทั่งพบกระโหลกศีรษะเด็กหญิงวัย หกถึงแปด ขวบลักษณะเสียชีวิตไม่นาน
ใกล้กันพบกระจุกเส้นผมนอกจากนั้นยังพบกางเกงและเสื้อซึ่งพ่อแม่ยืนยันว่าเป็นของน้องการ์ตูน
นอกจากนั้นยังพบกางเกงและเสื้อซึ่งพ่อแม่ยืนยันว่าเป็นของน้องการ์ตูน
ตำรวจเดินหน้าแกะรอยจนรู้ตัวคนร้าย ติ๊งต่างหรือหนุ่ย คนงานคณะดนตรีที่แสดงในวันนั้นคือผู้ก่อเหตุ
ตำรวจติดตามรวบตัวได้ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ
ซึ่งเห็นชายไทยรูปร่างตำหนิรูปภัณฑ์อย่างนี้จูงมือน้องไป
ก็ปรากฏว่า เราก็แกะรอยตรงนั้นนะครับก็จนมีพลเมืองดีเนี่ย
ก็ ช่วยเหลือเต็มที่ก็ จำได้ ว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายนี้นะครับ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยตัวคนร้ายเนี่ย ไปอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายแล้วเจ้าหน้าที่
ก็สามารถไปจับกลุ่ม คนร้ายในคดีนี้ได้
ติ๊งต่างสารภาพก่อเหตุจริงวันที่หกธันวาคม
หลังเสร็จงานจากเป็นเด็กยกของในวงดนตรีได้เดินออกมาหาซื้อเบียร์ดื่ม
บังเอิญเห็นน้องการ์ตูนเดินอยู่เพียงลำพังจึงทำทีชักชวนไปซื้อขนม
ก่อนฉุดเข้าพงหญ้าบริเวณปากซอยลาซานและข่มขืน
แต่น้องการ์ตูนขัดขืนจึงบีบคอจนแน่นิ่งไป
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อตำรวจสืบสวนขยายผลพบว่า
หลังจากติ๊งต่างพ้นโทษคดีพรากผู้เยาว์ที่ขอนแก่นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ได้มาก่อเหตุลักษณะเดียวกันถึงสิบครั้ง
โดยข่มขืนแล้วฆ่าสี่ศพซึ่งก่อเหตุในพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
คือจังหวัดเลยและจังหวัดขอนแก่น
ส่วนอีกหกรายข่มขืนและปล่อยตัวกลับบ้านไป
เคยถูกกระทำแบบนี้ตอนเด็กๆมาอะไรเงี้ยที่เขาเล่าให้ฟัง
แล้วเขาเป็นคนเหมือนไร้ตัวตนไม่มีบัตรประชาชน
ไม่มีเลขประชาชนอะไรต่างเนี่ยก็เลยชื่อแค่นายหนุ่ยหรือติ้งต่าง
เห็นเด็กแล้วก็เกิดเกิดอารมณ์ ก็แบบ
ก็ชอบเด็กแล้วก็หญิงหรือชายก็ได้
อย่างนี้นะฮะแล้วก็เขาชอบไปตีสนิทไปไปพูดคุย
แล้วก็แบบ เหมือนกับว่า พอพูดคุยแล้วเด็กก็เชื่อเขาเชื่อเขาเขาหลอกล่อง่ายบอก
ประเด็นหนึ่งที่ที่ตกใจก็คือว่าถามว่าเนี่ย
ถ้าได้ดื่มแล้วถ้าได้ดื่มเบียร์อีกเนี่ยแล้วเกิดอารมณ์เนี่ยจะทำอีกไหม
เขาก็บอกไม่รู้เพราะผมเชื่อว่าผมควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
คดีน้องการ์ตูนสารพิพากษาประหารชีวิตจำเลยสารภาพ
มีเหตุบรรเทาโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
เช่นเดียวกันกับคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่อำเภอเมืองเลย
และกระทำชำราวเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย

เข้าสู่เมืองจำรับโทษกับสิ่งที่ได้ก่อขึ้น
แต่เทียบไม่ได้กับสิ่งที่ครอบครัวของเหยื่อต้องสูญเสีย